อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่มีกลุ่มวัยรุ่นคู่อริไล่ยิงกัน
แล้วก็ทำให้ลูกหลงเนี่ยไปโดนน้องปอยวัยสิบหกปี
ตัวแทนประกวดธิดาไหมเสียชีวิตที่บุรีรำเนี่ยนะคะ
ล่าสุดก็ได้มีการนำตัวสองผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งทางผู้ต้องหาก็อ้างบอกว่าเป็นการยิงปืนขึ้นฟ้า
ไม่ได้เจาะจงจะยิงใครนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันต่อค่ะ
ปอยนักเรียนชั้นมสี่วัยสิบหกปีเหยื่อกระสุนแก๊งวัยรุ่นต่างอำเภอ
ถูกไล่ยิงขณะขับรถกลับจากเที่ยวงานเทศกาลงานไหมนาโพจังหวัดบุรีรัมย์
เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบหก กันยายน
เธอเสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมงก่อนขึ้นเวทีประกวดธิดาไหมอำเภอนาโพ
ในฐานะตัวแทนตำบล
ผู้เป็นแม่ร้องไห้แทบขาดใจหลังลูกสาวจากไปอย่างไม่มีวันกลับ
ทั้งที่ลูกเป็นเด็กน่ารักตั้งใจเรียนและกำลังจะได้ก้าวตามความฝัน
วิงวอนตำรวจขอให้จับมือยิงมาดำเนินคดีให้ได้ถึงที่สุด
แต่เธอยอมอโหสิกรรมให้ไม่ขอจองเวรจองกรรม
น้องเขาก็ไปสบายแล้วเราก็ไม่ได้คิดเครียดแค้นอะไรเขา
เราก็อยากให้คนร้ายเขารับสารภาพแล้วก็มากราบขอคำมาน้อง
แล้วก็ให้เขาไปตามกฎหมายอะค่ะ
เช่นเดียวกับผู้เป็นพ่อที่เพิ่งเดินทางกลับ
จากการทำงานต่างประเทศได้เพียงสองวัน
ใจสลายเมื่อรู้ข่าวลูกสาวเสียชีวิต
ซ้ำยังไม่สามารถมางานศพเพื่อส่งลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายได้
เพราะต้องถูกกักตัว สิบสี่ วัน ป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า

นอนกลางคืนมันมีอะไรมาทับหน้าอกมันแน่นหน้าอกทุกวันทุกวัน
มันคงจะไปยังไงผมจะไปยังไง

สู้ผมทนทุกข์คนเดียวดีกว่าไหมผมก็คิดว่าอย่างนี้แหละ
ทำไงได้ลูกผมก็เอาคืนไม่ได้แล้ว
คิดถึงถ้าผมไปลูกเมียผมก็ต้องวิ่งกอดผม

ถ้าเกิดผมเป็นโควิดผมก็มันก็ยังจะติดเขาอีก
ก็กลัวแบบนี้แหละใจนะผมอยากไปอยาก
อยากไปมากเลยแหละจะไปส่งลูกนะ

ก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้สองคน
คือนายนัฐกิจบุญเหลือหรือแก๊ปอายุ ยี่สิบ ปี
มือยิงและนายธนวัฒน์แก้วบุษาอายุสิบเก้าปี

ก่อนนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

กลุ่มในบอยเพื่อนสนิทพาน้องปอยไปเที่ยว
เทศกาลงานไหมนาโพระหว่างดูการแสดงดนตรี
ก็ได้พบกับกลุ่มนายแก๊ปวัยรุ่นต่างอำเภอ
ซึ่งนายบอยเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันมาก่อน

ในงานพอกลุ่มน้องปอยเดินทางกลับ

ปอยโชคร้ายนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
สิ้นใจระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
นายแก๊ปยอมรับเพียงว่าขี่รถไล่ยิง

และปืนที่ใช้ยิงเป็นปืนปากกาขนาดจุดสองสอง
ต่างกับปลอกกระสุนที่พบที่เกิดเหตุคือขนาด เก้า มอมอ
แก๊ปอ้างว่าคนในกลุ่มที่ไปด้วยกัน

ส่วนในไก่ยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์จริง
และเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ให้นายแก๊ป

ที่ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ตำรวจคัดค้านการประกันตัวก่อนส่งฝากขังและจะติดตามกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุอีกเพราะเชื่อว่าน่าจะมีผู้ร่วมกระทำผิดหลายคนข่าวไทยรัฐทีวี